หลายคนเนี่ยดิฉันเชื่อว่าได้เห็นได้ดูคลิปข่าวนี้แล้ว
พอมันดูกี่ทีกี่ทีมันก็ชุ่มชื่นหัวใจจริงนะ
กรณีที่บิ๊กไบท์เขาไปช่วยเหลือรถคันหนึ่ง
ซึ่งในรถคันนั้นมีเด็กที่ชักเกร็งหมดสติอยู่
แล้วท้ายที่สุดก็ช่วยน้องวัยแปดขวบ
ส่งถึงมือหมอได้อย่างปลอดภัย

ว่า

แล้วท้ายที่สุดก็ชักเกรงหมดสติอยู่
พี่พี่จ่อยทางนี้เลย

ข้างหลังอะ พี่พี่

เข้านี่เลย

ก่อนพี่ ไปโรงพยาบาล

แล้วท้ายที่สุดก็ชักเกรงหมดสติอยู่
ผมโตแล้วพี่ผมไม่ได้เล่น เล่นเล่น
กรุงเทพเนาะ
โอ้โหคุณผู้ชมคือเราได้เห็นภาพทุกช็อตเลยจริงนะคะ
คือในคลิปเนี่ยท้ายที่สุดแล้วไปส่งถึงโรงพยาบาลได้
ชื่ออิทธิพลเพชรพิบูลพงศ์นะคะ

เมื่อวานเจอเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
เด็กเกิดอาการตาค้างน้ำลายฟูมปากกลางสี่แยกวัดคูหา
ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องเป็นไงบ้างขอให้น้องปลอดภัยนะครับ

เขาคือคนที่เป็นพลเมืองดี
แล้วก็ไปช่วยเหลือน้องที่อยู่ในรถนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย

คือช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะรถติดไฟแดงกันอยู่นะครับ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซคันอื่นเนี่ย
ผู้ขับขี่คันอื่นเขาก็มองเข้าไปในรถเก๋งสีดำ
ตัวคุณอิทธิพลก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น

ใช่ค่ะ พบว่ามีเด็กกำลังชักเกร็งอยู่
ทีนี้ก็หาวิธีการในการช่วยเหลือต่างนานา
เช่นไปขอพื้นที่ขอทางจากรถคันอื่น
หลบหน่อยพี่หลบหน่อยเดี๋ยวเอาคันนี้
รถเก๋งสีดำไปโรงพยาบาล

เขาก็เลยพยายามบอกคันอื่นให้เขยิบ
แล้วเอารถเก๋งสีดำคันนี้จอดข้างทาง
แล้วบอกให้พ่ออุ้มลูกสาว
ขึ้นท้ายซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เลย

คุณอิทธิพลเนี่ยนะบีบแตรแล้วตะโกนบอกคนอื่น

ช็อกอยู่ คือบางจุดมันก็เป็นจุดที่รถติด

มอเตอร์ไซค์แทบจะ พุ่งเข้าไปไม่ได้เหมือนกัน
แต่ก็เป็นความพยายามของคุณอิทธิพลนะครับ

คุณอิทธิพลหรือว่าคุณติ๊กอายุ ยี่สิบแปด ปี

คนดีที่คนในโลกโซเชียลเขาชื่นชมกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราอยากให้ฟังหน่อย
ว่าตอนที่วินาทีที่ไปช่วยเหลือ
รู้สึกยังไงบ้างเจอเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง

คือขอความร่วมมือจากทุกคนนะพี่

แค่ขยับรถ ให้มีที่ทางจอด
แล้วก็ให้เขาพ่อเขาไปกับผม
ผมก็เข้าใจหัวอกพ่อว่า

เพราะว่าคุณพ่อก็เพิ่งไปรับลูกสาวสองคนมา
แล้วลูกสาวคนโตคือน้องกอไผ่อายุสิบสี่ปี
คนเล็กที่มีอาการชักชื่อน้องไข่มุกอายุแปดปี
คุณพ่อและลูกสาวคนโตก็ตกออกตกใจ

เห็นได้ว่าเบาะหลังคือลูกสาวคนโตก็เขย่าตัวน้องอยู่

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณอิทธิพลพลเมืองดี
ก็สามารถที่จะพาน้องคือน้องไข่มุกอายุแปดปี
ไปส่งถึงโรงพยาบาลรวมแพทย์ได้
แล้วก็ตอนนี้น้องไข่มุกอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
พ่อกับแม่ก็ย้ายตัวน้องมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
ซึ่งคุณอิทธิพลพลเมืองดีบอกว่า
พ่อเด็กโทรศัพท์มาขอบคุณแล้วที่ได้ช่วยเหลือลูกสาวจนพ้นขีดอันตราย
แล้วลูกสาวมีโรคประจำตัวคืออาการชักเกร็ง
ทีนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไปคนก็ชื่นชมมาก
แล้วพ่อของน้องไข่มุกบอกด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าน้องหายดีแล้วจะพามากราบขอบคุณ
คุณอิทธิพลที่เป็นพลเมืองดีช่วยชีวิตลูก
คุณอิทธิพลบอกว่าก็ไม่ได้คิดว่าสังคมจะต้องชื่นชมเขา
แต่ตอนที่ทำลงไปเพราะเขาอยากให้เด็กปลอดภัยจริง
ตัวเขาบอกเขาก็มีลูกสาวอายุพอกันแบบนี้นะฮะ
เป็นเหตุการณ์ดีที่น่าชื่นชมนะคะ